สารทหารได้ยกคำร้องพนักงานสอบสวนนะครับ
แล้วก็ให้ปล่อยตัว สิบสาม นักศึกษา
และนักกิจกรรมรณรงค์ประชามติ

ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ย้ำนะครับว่า
จะไม่เจรจากับผู้ที่กระทำผิดกฎหมาย
หากใครกล้าออกมาเคลื่อนไหวก็ลองดู
ถ้าวุ่นวายก็เป็นหน้าที่คอสชจบ ห่วงสถานการณ์จะบานปลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวไหมคะแบบนี้ก็กล้าออกมาก็ออกมาสิ ในส่วนของนักศึกษาเจ็ดคนนี้ทางคอสชจะมีการผ่อนปรนไหมคะ ผ่อนปรนถ้าอาจจะให้เซ็น เอ็ม โอ ยู หรืออะไรเพิ่มเติมเพื่อ ผ่อนปรนเรื่องอะไรอะ ไม่มีเซ็นเซ็นนะเซ็นมากี่รอบแล้วคุยกันกี่ครั้งแล้วสัญญากี่ครั้งแล้วก็ไม่จบไม่เลิก ไม่สัญญาสักอย่างแล้วไม่ยอมออกจากคุกอะ ประกันก็ไม่ออกอะแล้วคุณจะให้ผมทำอะไรเขาอีกเชิญจะต้องอุ้มมาหรือไง คุณก็ไปแต่ดู
ขณะที่พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
บอกว่าในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม
จะเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดมาประชุม

ความสงบเรียบร้อย เบื้องต้นภารกิจหลักก็คืออำนวยความสะดวกในการลง
ประชามติเหมือนเช่นทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง โดยไม่จำเป็นต้องเชิญ
คณะกรรมการการเลือกตั้งมาสังเกตการณ์ ส่วนนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการ
ร่างรัฐธรรมนูญยอมรับนะครับว่ากังวลจะเจอวิชามารในช่วงโค้งสุดท้ายของการ
ชี้แจงเนื้อหาร่างรัฐมนูลซึ่งก็จะทำให้กรทเสียเวลาทำความเข้าใจ
ประชาชน แต่ยังเชื่อมั่นว่าการทำประชามติจะเป็นไปอย่างราบรื่นเพราะ
ไม่มีเหตุอะไรที่จะทำให้วุ่นวาย ขณะที่ศาลทหารก็ได้ยกคำร้องขอฝาก
ขังผลัดที่สอง สิบสาม ผู้ต้องหาฝ่าฝืนคำสั่งคสช.ห้ามมั่วสุมเกินกว่า ห้า คน
ขึ้นไป และทำกิจกรรมยั่วยุปลุกปั่นทางการเมือง กรณีรณรงค์ประชาสัมพันธ์
ประชามติร่างรัฐธรรมนูญ โดยให้ปล่อยตัวผู้ต้องหาทุกคนให้พ้นอำนาจศาลไปก่อน
ส่วนพนักงานสอบสวนจะมีความเห็นส่งฟ้องเมื่อใดขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวน
โดยผู้ต้องหาทั้ง สิบสาม คนจะถูกปล่อยตัวในวันพรุ่งนี้เวลา แปด นาฬิกาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
คำร้องต่อสารปกครองเพื่อขอให้ไต่สวนการละเมิดคำสั่ง
ทุเลาการบังคับคดีตามคำสั่งทางปกครอง โดยเชื่อว่าคำสั่งปิดสถานี
โดยให้มีผลบังคับในวันที่ สิบ กรกฎาคม
เหมือนเป็นความจงใจให้ระยะเวลาครอบคลุม
ช่วงที่กำลังจะมีการออกเสียงประชามติ
ถือเป็นการปิดปากทำลายการรับรู้ของประชาชน
ดังนั้นเวลาที่เหลืออีกห้าวันนับจากนี้
ทางพีชทีวีจะสื่อสารกับประชาชนอย่างเต็มที่
และเมื่อจอดำก็จะใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทาง